พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อย
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งคือเขาโพสต์เฟซบุ๊กโวยวายบอกว่า
ขับรถผ่านด่านตำรวจแล้วตำรวจใช้ไฟฉายปา
จนกระทั่งนิ้วของเพื่อนงอผิดรูป
คำถามคือตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
บริเวณถนนสายสามัคคีสายกอในพื้นที่ตำบลรูสมิแล

อาการล่าสุดของผู้ที่รับบาดเจ็บตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะก็คือนายอดีศักดิ์แซ่อองอายุ สิบเก้า ปี
นายอดีศักดิ์คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสามคน
ใช้รถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยคุณผู้ชมสภาพนิ้วที่เขาโดนปลาไฟฉายใส่เนี่ยนะคะ
พอมาถึงด่านตรวจรถจักรยานยนต์ของเพื่อนขี่ผ่านไปแล้วหนึ่งคัน
และระหว่างที่รถของตัวเองที่นั่งซ้อนท้ายมา
กำลังจะผ่านด่านจู่ก็มีตำรวจนายหนึ่ง
ใช้ไฟฉายคว่างมาใส่ถูกนิ้วชี้ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะให้เพื่อนพาไปส่งที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะ
ต่อมาเพื่อนไปเชิญตำรวจตำรวจคนที่ก่อเหตุนะ
มาพูดคุยเจรจากับผู้เสียหายที่โรงพยาบาล
ซึ่งตำรวจก็มาพบนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจน
หลังจากนั้นก็ให้ผู้ปกครองเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพเมืองปัตตานีไว้เป็นหลักฐาน
ผู้เสียหายบอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
ตำรวจก็พยายามที่จะมาคุยเจรจาพูดคุยกันแบบตรงว่า
คือเขาถามตำรวจคนก่อเหตุนะว่าเอ๊ะคุณมาทำกับฉันทำไม
ทำไมถึงทำแบบนี้ตำรวจก็พยายามบ่ายเบียงคือตอบไม่ชัดนะคะ
และคุณอดีศักดิ์ผู้เสียหายบอกว่า
ก่อนหน้านี้ตำรวจนายนี้ก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมแล้วก็ขอโทษ
คุณอดีศักดิ์บอกเลยนะว่าจะไม่ยอมให้เรื่องจบง่ายแน่นอน
คือคิดว่าจะมาเยี่ยมและขอโทษไม่ใช่เรื่องมันจะจบนะคะ
อยากให้คนก่อเหตุมาดูแลให้มากกว่านี้
ส่วนตำรวจคนก่อเหตุก็คือสิบตำรวจเอกสังกัด
สพเมืองปัตตานีนะคะบอกว่า
ก็จริงแล้วตั้งใจนั่นแหละตั้งใจว่า
คือไปเยี่ยมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จะมีสาม
ถ้าเกิดว่าคุณอดีศักดิ์ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยว
ก็จะไปเยี่ยมอีกแล้วจะพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
พร้อมจะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่
แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชา
รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

พร้อมจะไปดูแลแล้วก็รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น